โตโน่โตโน่นะคะขาร็อกแป๊บนึงแหมขาล็อก อันนี้ขาล็อก
เริ่มขาเริ่มล็อกเริ่มไม่ไปไหนแล้ว ขาล็อกไม่กระดิก
โตโนภาคินนะคะมีเป็นที่ประเด็นเพราะว่าอะไรมีคนตาดีไปเห็นว่าเขาเนี่ย
รอยสักทางด้าน เออ เขามีรอยสักคู่กันไง เออรูปรูปนี้อ่า
กับคุณไอ้นี่ไงแตงโมนะคะซึ่งล่าสุดมีคนตาดีเห็นว่าเอ๊ะ
สักทับไปแล้วเรียบร้อย เป็นรูป้ โจรสลัดจ้ะเป็นธงโจรสลัด เฮ ย
เออแต่ทีนี้แตงโมจะว่ายังไงหลายคนอยากจะรู้จริงๆนะคะ
ซึ่งเธอก็มีวิธีการแบบแหมแสบสันทีเดียวชมค่ะ
คู่เนี้ยยังคงเผ็ดแสบใส่กันแบบไม่ยั้งหลังจากที่มีภาพของนักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคิน
ถอดเสื้อเล่นคอนเสิร์ตตามปกติแต่สิ่งที่ถูกโฟกัสขึ้นเป็นพิเศษก็คือ
รอยสักบริเวณเอวด้านขวาจากที่เคยเป็นภาพนกนางแอ่นและชื่อของอดีตภรรยา
แตงโมพัทรธิดากลับถูกกลบทับด้วยทงโจรสลัดสีดำธมิน
ซึ่งก็เกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาว่านักร้องหนุ่มลูกอีสานต้องการลบภาพความรัก
ครั้งเก่าออกไปอย่างหมดสิ้น ล่าสุดฝ่ายหญิงก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านสื่อว่าได้เปลี่ยนชื่อจริงจากเดิมคือ
ภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์เป็นนิดาพัชรวีรพงศ์ซึ่งมีที่มาจากชื่อสองพยางค์ท้ายของคุณแม่ที่ชื่อพนิดา
ทั้งนี้เจ้าตัวอยากมอบให้เป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ที่เพิ่งจะมีโอกาสได้กลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้ง
จึงอยากให้ความสำคัญเพิ่มมากขึ้น หลังจากเจ้าตัวอยู่ติดกับคุณพ่อมาโดยตลอด จนเกิดเป็นภาพจำไปซะแล้วค่ะ
ซึ่งการชี้แจงผ่านสื่อของสาวแตงโมในครั้งนี้ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยเคลียร์สักเท่าไหร่
คงต้องรอฟังจากปากของเธออีกครั้งว่าเหตุผลของการตัดสินใจเปลี่ยนชื่อที่แท้จริงเป็นเพราะอะไรกันแน่ค่ะ